สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพและหลายจังหวัดในวันนี้เต็มไปด้วยฝุ่นควันมลพิษนะครับ
กรมควบคุมมลพิษระบุว่าเป็นปรากฏการณ์ฝาชีครอบขณะที่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด

ตอนนี้สุขภาพร่างกายของคนในกรุงเทพก็เริ่มแย่ลงแล้วค่ะ
แล้วก็เวลาใส่พวกแมสหรือว่าเดินผ่าน
ค่ะก็รู้สึกว่ามีการแสบจมูกเวลาใส่แมสก็มีรู้สึกคัน
แล้วก็เหมือนว่าบางคนที่แบบแพ้จริงค่ะหน้าก็จะเริ่มแดงแล้วก็ต้องไปหาหมอ
ก็อยากให้ภาครัฐก็คือรณรงค์หรือไม่ก็มีมาตรการที่ชัดเจนออกมาให้ประชาชนได้เตรียมพร้อมหรือว่าทำการรับมือ ที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
กลับบ้านไปนี่คันจมูกเลยค่ะ
เขาต้องลงมาดูค่ะอย่างน้อยก็พวกโรงงานหรืออุตสาหกรรมอย่างนี้ค่ะ
ให้เขากำกับเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
ถึงจะไม่มีเรื่องฝุ่นแค่ควันพิษนี่ก็เลวร้ายสำหรับประชาชนแล้วค่ะ
เสียงสะท้อนจากประชาชนกรุงเทพมหานคร
ปริมาณสูงขึ้นในหลายพื้นที่
จนเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ

ว่ายังไม่เห็นการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร
หรือการแก้ไขปัญหาที่จริงจังจากรัฐบาล

ปรากฏการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กตลอดทั้งวัน
ภาพท้องฟ้าขมุกขมัวของกรุงเทพมหานคร
เช่นในภาพนี้ที่มองไม่เห็นตึกใบหยก

ไม่โหด พี เอ็ม สองจุดห้า ตึกใบหยกหายไปไหนพร้อมกับใช้สัญลักษณ์เส้นสีแดงวาดแทนตึกดังกล่าว ส่วนแรปเปอร์ชื่อดังโจอี้บอยโพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถาม ไม่มีใครกลัวเลยเหรอหรือคนที่ต้องรับผิดชอบเขาไม่กลัว
พวกเราเป็นอะไรเลยเหรอ
ด้านนายกรัฐมนตรียอมรับปัญหาฝุ่นที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่
เกิดจากการจราจรร้อยละเจ็ดสิบสอง เผาวัชพืชร้อยละสิบห้า
อุตสาหกรรมร้อยละห้าที่เหลือเป็นเรื่องอื่น
ซึ่งฝุ่นขนาดเล็กมีผลต่อผู้ที่อายุน้อยเด็กทารกสตรีมีครรภ์คนชรา
และผู้ที่มีโรคประจำตัว นอกนั้นก็ยังแข็งแรงพอสู้ไหว
ถ้าใครรู้ว่าเสี่ยงหรือคิดว่าตัวเองไม่ปลอดภัย

ส่วนนายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ชี้แจงว่าสาเหตุที่ค่าฝุ่นละอองตลอดทั้งวันมีปริมาณสูงขึ้น
ตั้งแต่ช่วงกลางคืนของวันที่ สิบเก้า มกราคมต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
ซึ่งปกติควรสูงกว่า สาม กิโลเมตร ทำให้ฝุ่นไม่สามารถลอยตัวขึ้นได้
หากใช้ยาแรงถึงระดับลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล
ในวันทำงานสัปดาห์ละหนึ่งวันมลพิษก็จะลดลง
แต่ก็ต้องกระทบความสะดวกของประชาชนเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน